เอาไปดูความน่ารักของสัตว์แสนสนอีกตัวหนึ่ง
ไม่ต้องพูดเยอะเจ้าจ๋อเจ๊กเจี๊ยกนี่แหละ
มันสนขนาดไหนเรียกเสียงหัวเราะเราได้อย่างไร

เออ กินกิน กิน

หยิบอีก โอ้เห็นหลายอยากหลายเนอะ
หมดเลยไปเอาไปหมดเลยไป เอาไปหมดเลยเลือกกินเอง
โอ้โห

ใช่มันหยิบมาชิ้นนึงแล้วมันกินแล้วมันชิมแล้ว

ก็นั่นไง ก็มันก็แสดงอาการ แล้วว่า เออกิน กิ

อร่อยนะดิฉันชอบลิง

ไม่รู้เหมือนกันเรื่องมากลิงอะ
เรื่องเยอะนะ เอ

จริงแล้วคือคนเขาก็หวัง ดีเนาะ เอาไปหมดเลยไปเอาไปหมดเลยไป
คือให้อาหาร ใกล้ โอ้ เททิ้ง
เออใกล้แบบนี้มันก็อาจจะอันตรายนะ
มองในแง่มุมของความปลอดภัยยังไง
รักสัตว์ได้เอ็นดูได้ให้อาหาร
แต่คุณก็ดูความปลอดภัยของตัวเราด้วย